กระแสละครเรื่องนี้และการใส่ชุดไทยที่แรงมากเนี่ยแหละฮะ

พลเอกประยุทธ์บอกว่าเดี๋ยวจะลองหาแบบ
เอาแบบสถานที่ที่ว่าแค่ไม่ต้องไปเที่ยวอย่างเดียวนะ
นั่งทานข้าวใส่ชุดไทยก็ได้

แต่ถ้าเปรียบเป็นตัวละครในละครเนี่ย
นายกลุงตู่พลเอกประยุทธ์เป็นพี่หมื่นไหม

ในละครเรื่องนี้นะครับไปฟังกันนะครับ

แต่อย่างไรก็ต้องขอให้
อย่าทำให้อะไรเสียหายแล้วกันนะ
มันมีมีกรอบของมันอยู่นะครับ
กลางคืนใช่ไหมหลายคนบอกว่า

เจ้าเลยนะหมื่นอะไรท่านหมื่นอะไรคนนะ
ชื่ออะไรพระเอกอะฮะหมื่นเดชหมื่นเดือนเหรอเหรออืม
นายกก็เกินจะเป็นหมื่นเดชไปแล้วอันนั้นเขาหนุ่ม
ไงเราก็มันโบราณอะนะเราก็คงเป็นแถวคนรับใช้

เดี๋ยว ใครก็ช่างไปหาภาพมาแม่จะดีอยู่แล้วเชียว
ท่านนายกยังไม่แก่ค่ะยังมีแรงพายเรือได้
แล้วท่านลองเป็นคนรับใช้นี่ผมไม่รู้จะเป็น